ผมขอพาคุณผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านกันหน่อยคุณผู้ชม
ถ้าน้ำซุปนะแล้วก็ต้มด้วยเตาถ่านนะ
หรือว่าคุณรัตนาธาดาบุษบงเจ้าของร้าน
เขาใช้เตาถ่านในการต้มน้ำซุปเข้มข้นหอมหวานรสชาติอร่อยครับ
ราคาก็เริ่มต้น ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นให้เยอะด้วย
เหมาะกับยุคโควิดแบบนี้คนที่มีรายได้ไม่มาก
บอกว่ากินเช้าอิ่มยันเย็นอะพี่เบิร์ดปุ้ยไม่อยากขายแพง
แต่อยากจะให้เยอะคนจะได้อิ่มกันลูกค้าจะได้แบบกินทีเดียวก็อิ่ม
แล้วก็กลับมาทานกันใหม่ได้ในวันต่อไปนะฮะ
เมนูขึ้นชื่อเขาบอกว่าแซ่บแห้งแซ่บแห้งเนี่ยนะ
นี่เห็นไหมมันต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะฮะ
มีทั้งหมูเนื้อใช้วิธีคล้ายกับการทำลาบน้ำตก
เพราะว่าจะใส่ข้าวคั่วด้วยคั่วเองเป็นสูตรของทางร้านครับ
ลูกค้าขาประจำขาจรไปกินเนี่ย
นูที่ตักกำลังใส่จานเนี่ยคือแซ่บแห้งนะครับ
นะฮะแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งก็มีครับ
หวงของกันนี่ผัดทีละชามทีละจานแบบนี้ใส่ถั่วฝักยาวด้วยฮะ
อันนี้คือผัดไทยโบราณนี่ฮะก็เสิร์ฟกันแบบนี้
มีมะนาวมีกุ้งแห้งมีอะไรอย่างนี้นะฮะ
ถั่วเธอก็ใส่เข้าไปนะที่มันพิเศษกว่านั้นคือเส้นเล็กผัดซีอิ๊วหมี่กรอบครับ
ซีอิ๊วนะฮะพอเวลาใส่เครื่องปรุงแล้วคนให้มันเข้ากัน
เนี่ยคุณผู้ชมดูไปด้วยนะน่ากินมากเลยนะ รสเขาบอกว่ามันทั้งกรอบรสชาติมันก็ดีเป็นเมนูที่ลูกค้าเขาไม่ค่อยได้ทานที่อื่นแล้วก็ไปทานที่ร้านนี้เขาติดใจ เนี่ย โรย หน้าด้วยหมี่กรอบครับ เออไม่เคย ทำเอาเส้น กรอบๆมาทำแบบ
ผัดซีอิ๊วก่อนแล้วก็โรยหน้าด้วยหมี่กรอบนะฮะ